สวัสดีครับมาติดตามสภาพอากาศกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
จับตาเตือนภัยกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหัน
วันนี้ภาพรวมทั่วไทยฝนลดลงแดดแรงบางจุดร้อนอบอ้าวนะครับ
แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปน่าจับตามองนะครับ
เพราะว่าตอนนี้มีหนึ่งสภาพอากาศที่คาดการณ์ว่าจะส่งผลต่อสถานการณ์ฝนในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
คือจุดตรงนี้นะครับนี่คือหย่อมความกดอากาศต่ำที่กำลังพัฒนาความระลมอย่างต่อเนื่อง
มีลุ้นว่าจะสามารถพัฒนากลายเป็นพายุลูกต่อไป
แน่นอนครับจากผลพวงของหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าว
มีการดูดเอาความชื้นดูดเอากลุ่มก้อนเมฆบริเวณพื้นที่ตอนบนของประเทศไทย
เข้าสู่บริเวณหย่อมความกดอากาศนี้นะครับ
จึงทำให้ในวันนี้ตลอดทั้งวันภาคเหนือภาคอีสาน
หลายจุดหลายพื้นที่ท้องฟ้าปลอดโปร่งแดดแรงนะครับ
และบางจุดร้อนอบอ้าว
แน่นอนครับหย่อมนี้อย่างที่บอกไปเลยครับว่ามีลุ้นว่าจะส่งผลต่อสถานการณ์สภาพอากาศเมืองไทยของเรา
ในช่วงวันพรุ่งนี้นะครับจะเคลื่อนที่เข้าสู่บริเวณอ่าวตังเกีย
แล้วก็จะเคลื่อนที่ขึ้นฝั่งครับผ่านบริเวณทางตอนบนของเวียดนามเข้าลาวต่อไป
หลังจากนี้ครับจะมีทิศทางการเคลื่อนที่เหมือนพายุสันกานะครับ
เข้าสู่บริเวณทางตอนบนของอีสานแล้วก็ไปยังบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
มาดูนะครับว่าในวันพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เริ่มต้นในช่วงตีสามครับจากการคาดการณ์จากกรมบุตุนิยมวิทยา
คุณผู้ชมถ้าหากสังเกตในบริเวณจุดสีม่วงสีส้มเนี่ยนะครับ

ตีสามจะค่อยเคลื่อนผ่านบริเวณทางตอนบนของอีสานนะครับ
จังหวัดน้องคายนครพนมเตรียมรับมือเลยนะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับจะเคลื่อนที่ต่อไปนะครับ
บริเวณพื้นที่ตอนบนของอีสาน
แล้วก็เข้าสู่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันออกครับ
และดูเหมือนว่าภาคเหนือเนี่ยนะครับ
จะได้รับอิทธิพลจากพายุลูกนี้ค่อนข้างเยอะละทีเดียวนะครับ

กลุ่มฝนกลุ่มใหญ่ก่อตัวบริเวณทางตอนบนของภาคเหนือ
เน้นบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกของภาคเหนือนะครับ

แล้วก็จะมีโอกาสตกแบบนี้ต่อเนื่องไป
จนถึงช่วงกลางดึกของวันที่สิบเลยทีเดียวนะครับ

ติดตามสถานการณ์ฟ้าฝนที่จะเกิดจากพายุลูกนี้ด้วยนะครับ

เพราะว่าหลังจากที่พายุลูกนี้เคลื่อนตัวขึ้นฝั่ง
ก็จะมีการดูดเอากระแสลมเย็นเข้ามา
พายุลูกนั้นมีการอ่อนกำลังลงนะครับ
สถานการณ์ฝนอาจจะไม่ตกเยอะเท่าพื้นที่ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ

ต้องติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ